ลงใต้ไปนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะของกินหายอีกแล้วค่ะ
และคราวนี้เป็นเนื้อหมูสดๆเลย ห้าสิบ กิโลกรัมมา คุณไม่ใช่เหนียวไก่แล้วอ่าจากเหนียวไก่หาดใหญ่มาดูเนื้อหมูนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้ชาวเน็ตเขาแห่แชร์ภาพนี้กันคุณผู้ชมอ๋อ ไม่ใช่เหนียวไก่นะ ค่ะ
ไม่ใช่เนียวกัยนะไม่ใช่เนียวกัยเลย
เตอร์ไซค์ซูซูกิสีน้ำเงินมาจอดไว้ตอนเวลาเที่ยงคืนที่ตลาด
นับอนุสรค่ะเดินตรงปรีไปที่แผงขายเนื้อหมูเลยนะ
เปิดตู้แช่หยิบเนื้อหมูสดมาสองถุงรวมน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม
แล้วก็เนี่ยขี่ออกไปหน้าตาเฉยเลยค่ะเขาบอกว่า
แผงนี้เป็นแผงขายเนื้อหมูของป้าฉีดวัยหกสิบห้าปี
ซึ่งป้าฉีดแกไปแจ้งความเอาไว้แล้วแล้วก็เอาหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดเนี้ย
ไปมอบให้กับตำรวจภูธรท่าสาราด้วย อันนี้เป็น เฟซบุ๊ก จากผู้ที่ใช้ชื่อว่าสานิตปานดามนะคะ
เขาบอกเขาเป็นอาสารักษาดินแดนที่อำเภอท่าสาราบอกว่าให้ช่วยตามจับโจรกันหน่อยสิ
ขโมยเนื้อหมูออกอารวาสอีกแล้วจ้า